กลับไปดูเหตุในคืนวันลอยกระทงที่จังหวัดอ่างทอง
และมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายถูกแทง
คดีนี้ทางตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรวจสอบภาพต่าง
จะเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่นนี้ให้ได้
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นจริง

นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่วัยรุ่นยกพวกตีกันฮะ
โอ้โหชกกันใหญ่ต่อยกันใหญ่และมีอาวุธด้วยนะครับ
โดยกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่ง
ของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนก็คือข้ามคืนวันลอยกระทงมาแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนเทศบาลสิบตำบลลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็เห็นวัยรุ่นประมาณสักสิบกว่าคนนี่แหละฮะ
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสวิ่งไล่ทำร้ายกันเลยนะครับ

ขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายผ่านบริเวณหน้าร้านค้าดังกล่าว
ก่อนจะวนรถจักรยานยนต์กลับไปจอดกลางถนน
ติดกับรถจักรยานยนต์อีกคันที่มันจอดอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
หกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาอ่างทอง
และหลังจากนั้นแหละครับคนขับรถทั้งสองคัน
คนซ้อนท้ายทั้งสองคันเกิดการชกต่อยตะลุมบอล
ลุมบอลกันอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาที
หลังจากเหตุตะลุมบอลกันเองแล้วนะครับสักครู่แหละฮะฝ่ายที่สู้ไม่ได้
วิ่งหลบหนีไปตามถนนไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจที่ตู้พักสายตรวจ
ตั้งอยู่สามแยกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
ต่อมาตำรวจได้เข้าตรวจสอบพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
ชื่อนายชูชีพเกรดงามอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชาวบ้านในตำบลคลองวัวอำเภอเมืองอ่างทอง
ถูกของมีคมแทงเข้าที่หลัง
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองนะครับ
ซึ่งขณะเดียวกันตำรวจและชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่
พยายามติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
ก็ตอนนี้พูดถึงอาการผู้บาดเจ็บ
นี่นะฮะก็คือนายชูชีพเกรดงามที่ถูกของมีคมแทงที่หลัง
ขณะนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทองครับ
เขายังจะพอพูดได้นะคุยได้ให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวได้
ก็เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองพร้อมเพื่อน
ไปเที่ยวที่ร้านอาหารในตัวเมืองอ่างทอง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สวนกับแก๊งวัยรุ่นสี่คัน
คือมันมากันสี่คัน แล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องยนต์เสียงดัง
ตัวเขาเองนะครับก็เลยวนรถจักรยานยนต์ไปถามว่าเบิ้ลเครื่องทำไม เออทำอะไรก็ผิดสังคมเนี่ย ก่อนจะใช้ขวดโซดาเนี่ยปาใส่หน้าอ๋อไม่
ใช่ไม่ใช่เขาใช้นะก่อนที่จะโดนกลุ่มวัยรุ่นนั้นเอาขวดโซดาเนี่ยปาใส่หน้า เท่านั้นแหละครับ มีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้นครับเขาถูกของมีคมก็คงมีดแหละฮะแทงเขาที่ด้านหลังจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็แว้นหลบหนีไปเลย
ตัวเขาเองและเพื่อนได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตู้พักสายตรวจนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือนำตัวเขาไปส่งโรงพยาบาล
ต่อมานะครับเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน

นางทัศมนต์จันทศิษย์อายุ สี่สิบแปด ปีผู้เป็นแม่
เข้าแจ้งความต่อพันธ์ตำรวจโทประสิทธิ์สุโขสารวัตรสอบสวนสพเมืองอ่างทอง
เพื่อให้ติดตามแก๊งวัยรุ่นคู่กรณีมาทำการสอบสวน
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ